วิวครองพดุงกรุงเกษมนี้มันดีนะคะ
ยิ่งได้นั่งเรือไฟฟ้าแบบนี้แล้วอุ้ยมันบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ

แต่อย่าลืมค่ะตรวจเช็คสภาพอากาศกันด้วยเพราะช่วงนี้ยังถือว่ามีพายุฝนฟ้าขนอง
ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าขนองมาดูการจำลองโมเดลสภาพอากาศของวินดี้
ช่วงนี้ค่ะภาคเหนือนะคะจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย
ส่วนภาคใต้จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นจากทะเลเนี่ยขึ้นไปบนฝั่ง
ประกอบกับว่าบริเวณประเทศไทยโดยรวมเนี่ยมีสภาพอากาศที่ร้อน
มีความร้อนสะสมอยู่แล้วเกิดฝนฟ้าขนองแปรปรวน

ต้องระมัดระวังลูกเห็บตกพายุลูกเห็บพายุฝนนะคะ
ซึ่งก็จะเกิดทั่วพื้นที่ประเทศไทยไล่มาจากตอนบนก่อนนั่นเองนะคะ
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ต่างต้องระมัดระวัง
เรียกว่าเตือนกันทั่วประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะคะ
ขณะที่ลมยังคงพัดแรง
ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังต้นไม้หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงด้วยค่ะ

พยากรตั้งแต่วันนี้ถึงสิบเอ็ดเมษายนค่ะ
ภาคเหนือและภาคอีสานอากาศร้อนปนฝน
มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
มีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางพื้นที่และมีฟ้าผ่าด้วย
จุดใดที่ไม่มีฝนอากาศร้อนจัดอุณหภูมิสูงได้ถึงสี่สิบองศาเซลเซียสเลยค่ะ
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศโดยรวมร้อนปนฝนเช่นกัน
แต่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองมากหน่อยร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ระวังลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางพื้นที่ฟ้าผ่าฟ้าร้องนะคะ
พื้นที่ใดไม่มีฝนอากาศร้อนจัดอุณหภูมิทะลุสี่สิบองศาค่ะ
ขณะที่ภาคใต้มีอากาศร้อนปนฝนโอกาสเกิดฝนทั้งสองฝั่ง
ประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
พื้นที่ใดที่มีฝนทะเลก็จะมีคลื่นสูงหน่อย
โดยเฉลี่ยคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศโดยรวมร้อนปนฝนค่ะ
โอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ลมกระโชกแรงระมัดระวังสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง
โฆษณาต่างรวมถึงต้นไม้ด้วยนะคะ
แต่ถ้าหากจุดใดไม่มีฝนอากาศร้อนอบอ้าวโดยเฉพาะในพื้นที่เมือง
ต้องระมัดระวังพกร่มเอาไว้กันแดดและยังสามารถกันฝนได้ด้วย
ครีมกันแดดป้องกันหน่อยแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
ช่วงนี้สภาพอากาศก็แปรปรวนต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพกันค่ะ
แล้วมาตรวจสอบสภาพอากาศกันได้ใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
วันนี้ขอตัวไปเที่ยวชมเมืองกับการบริการรถเรือโดยสารไฟฟ้ากันก่อนดีกว่า